เสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยนะคะ
ที่อยู่ในแผ่นดินไทยเองก็ดี
หรือคนไทยที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดนก็ดีค่ะ
แม้ตัวจะอยู่ไกลแต่ทุกคนต่างร่วม
น้อมใจ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณผ่านข้อความต่างๆ ดังนี้
หลังสำนักพระราชวังประกาศว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เสด็จสวรรคตนับเป็นข่าวเศร้าโศกที่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินร่ำไห้
รวมถึงคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนก็โศกเศร้าไม่แพ้กันค่ะ
เหล่าดาราศิลปินสายเลือดไทยที่ไปสร้างชื่อที่ประเทศเกาหลีใต้อย่างนิชคุณ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า
ขอให้ลูกได้เกิดเป็นลูกของพ่อหลวงทุกชาติไป
ขณะที่แท็กฮยอนและจุนโฮ สมาชิกในวงที่แม้จะไม่มีสายเลือดไทย
แต่ก็ได้เขียนข้อความร่วมถวายความอาลัยผ่านทวิตเตอร์เช่นเดียวกัน
นอกจากนี้ยังมีศิลปินสายเลือดไทยแต่งกายชุดดำ
มาร่วมลงนามถวายความอาลัยที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซล

โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลได้เป็นเจ้าภาพพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ณสถานเอกอัครราชทูตอีกด้วยค่ะ